คุณผู้ชมฮะจากกรณีที่เรื่องของค่าแรงไม่เท่ากันครับทำให้เพื่อนแรงงานด้วยกันเนี่ยจริงๆเป็น
พื่อนกันนะชวนกันมาทำงานด้วยซ้ำก็เลยไม่พอใจครับฟิวส์ขาดคนหนึ่งเอามีดคัตเตอร์จะไปปาดคอเขาอีกคนก็เลยคว้า

ตีจนตายนะฮะ เลี้ยงไม่เชื่อง เอาเลยพี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรอ โอ้โห คุณผู้ชมฮะ นายแก้วคนเสื้อเขียวเนี่ย
ถูกอีกคนเอาจอบฟาดจนตายนะนะฮะจริงๆเป็นข่าวเป็นคราวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
แล้วก็มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดมุมไกลอีกมุมหนึ่งนะ
ที่เห็นนะว่ามีการกระหน่ำใช้จอบเนี่ยตีเข้าไปแต่นี่เป็นคลิปที่ผู้ก่อเหตุถ่ายเอง
ส่วนนี้เป็นวงจรปิดนะฮะที่เพื่อนคนงานด้วยกันเขาพยายามไปห้ามห้ามแต่ไม่ฟัง
ก็ตีเขาจนตายเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะนายกฤตภาษปิ่นมีหรือว่าเหนอเนี่ย
อายุห้าสิบสามปีเนี่ยคนที่เป็นคนไปฟาดคนอื่นเขาจนตายนะฮะ
คนตายก็คือนายสุริยาชูแก้วหรือว่าแก้วอายุสามสิบห้าปีนะครับ
ก็นอกจากวงจรปิดเห็นแล้วเมื่อกี้คลิปที่นายเหนอซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ถ่ายไว้เองแล้วก็ว่าในแก้วว่าเลี้ยงไม่เชื่องนะครับ
อย่างที่เห็นนะฮะทั้งสองคลิปนะครับเป็นเหตุการณ์ที่มัด
เป็นหลักฐานมัดอย่างดีเลยว่านายเหนอเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาประจำจุดเกิดเหตุแล้วก็มาควบคุมตัวนายเหนือเอาไว้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มของวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ตำรวจสภลำลูกกาเนี่ยก็เข้าตรวจสอบนะฮะที่เกิดเหตุก็พบศพของนายสุริยาหรือว่านายแก้ว
จมกองเลือดนะฮะมีบาดแผลชะกันหลายแห่งโดยเฉพาะที่หัว
เพราะว่าถูกด้ามจอบเนี่ยกระหน่ำฟาดเข้าไปนะครับนอกจากนี้ยังพบฮะ
ด้ามจอบที่หักเปื้อนเลือดมีดคัตเตอร์หนึ่งด้ามหนึ่งเล่มนะฮะ
ส่วนนายเหนือนายเหนอคนก่อเหตุขี่รถออกจากจุดเกิดเหตุไป
เจ้าตัวอ้างว่าจะไปมอบตัวนะครับกระทั่งถูกตำรวจเนี่ย
ตามจับตัวได้ระหว่างทางก็คุมตัวมาสอบสวน
ก่อนจะนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ผู้ก่อเหตุให้การบอกว่าตัวเขาเป็นคนงานรับเหมารีโนเวทบ้านนะฮะ
แล้วก็เห็นว่านายแก้วผู้ตายจริงเป็นชาวพัทธลุงเหมือนกัน
บ้านเกิดเดียวกันนะครับก็เลยชวนนายแก้วเนี่ย
ทำงานก่อสร้างในกรุงเทพตัวของนายเหนอเนี่ย
ได้ค่าแรงวันละเจ็ดร้อยบาทส่วนนายแก้วได้วันละหกร้อยบาทนะครับ
พักหลังนายแก้วมักจะมาถามเสมอบอกว่าทำไมได้ค่าแรงไม่เท่ากัน
ได้เงินไม่เท่ากันและด้วยความไม่อยากมีปัญหานะครับ
ก็พยายามจะเลี่ยง เลี่ยงปะทะกันมาตลอด
สัปดาห์ก่อนที่จะทะเลาะกันหนักเนี่ยนะฮะก่อนที่จะมีการฆ่ากันเนี่ยนะฮะ
ก็แบ่งเงินไปให้นายแก้วอีกห้าสิบบาทก็คือเฉลี่ยแล้วแบ่งเท่ากันไปเลย
คนละหกร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
โดยวันเกิดเหตุนายแก้วผู้ตายดื่มเหล้าแล้วเข้ามาด่าทอเขาถึงหน้าห้องนะครับ
ถือมีดคัตเตอร์มาจะเอามาปาดคอเขาก่อน
ทีนี้นายเหนอก็เลยผลักนายแก้วล้มลงแล้วก็วิ่งไปคว้าจอบที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ
ฟาดหัวนายแก้วไปหลายครั้งจนเสียชีวิตนะครับ
โดยขณะก่อเหตุได้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เขาบอกตั้งใจจะส่งให้เพื่อนดู โอ้โห อื้อฮือ
ยอมรับฮะบันดาลโทษะฟิลขาดเพราะทะเลาะกันเรื่องของค่าแรง
และมันทะเลาะกันบ่อยแล้วนะฮะ
ในส่วนของค่าแรงทำไมจ่ายไม่เท่ากัน
ตอนนี้เราก็ไปสอบถามหัวหน้างานรับเหมาก่อสร้างนะครับ

ที่ให้ค่าแรงนายเหนอผู้ก่อเหตุมากกว่าหนึ่งร้อยบาท
เพราะนายเหนอทำได้หลายอย่าง
ส่วนนายแก้วถือว่าเป็นช่างฝึกใหม่
ถนัดในเรื่องของการเป็นช่างเหล็กเท่านั้นเอง
เพิ่งมารู้เมื่อสองวันก่อนว่าทั้งคู่
ก็ทะเลาะกันเรื่องเงินค่าจ้างนี่แหละครับ
วันเกิดเหตุนายเหนอได้โทรมาบอก
ตัวของนายจ้างนะก็เลยบอกว่าใจเย็นใจเย็น
ขี่รถหนีออกมาก่อนอย่าไปปะทะ
แต่ชั่วครู่ก็มีสายโทรมาบอกว่านายแก้วตายแล้วนะครับ
ส่วนเจ้าของบ้านคุณเจ้าของบ้านที่ช่างต่าง
พอรู้ว่ามีคนเสียชีวิตในบ้านตกใจฮะ
เพราะบ้านหลังนี้ตั้งใจจะมาอยู่หลังเกษียณ

พอเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ก็ตั้งใจว่าหลังทำบ้านเสร็จ
จะทิ้งบ้านไว้ก่อนสักพักนึงยังไม่ย้ายเข้ามาอยู่
แล้วก็ต้องทำบุญใหญ่ก่อนนะฮะถึงจะเข้ามาอยู่ได้นะครับ
เรื่องของคดีนะฮะนายเด๋อก็ถูกแจ้งข้อหา

แล้วก็ถูกคุมขังลูกสาวของนายเหนอก็มาเยี่ยมพ่อ

เกาะลูกกรงแบบนี้ร้องไห้ไม่หยุดนะฮะ
รับว่าก่อนหน้านี้ก็รู้มาบ้างว่าพ่อกับนายแก้วเนี่ย

แต่เมื่อพ่อก่อเหตุไปแล้วก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วครับ
ก็ได้แต่กอดพ่อแล้วก็บอกพ่อบอกว่าพ่อดูแลตัวเองดีนะ
จากนี้เธอจะเป็นเสาหลักให้ครอบครัวแทนพ่อเองนะฮะ
ต่างฝ่ายต่างก็ร้องไห้แบบนี้นะฮะ
สติและอารมณ์จริงเลยนะคะถ้าคุมได้นะมันจะไม่เป็นแบบนี้เนอะ